ตามเรื่องนี้กันหน่อยน่าจะเป็นเรื่องใหญ่ที่หลายคนจับจ้องกันอยู่ที่
ทนายตั้มออกมาบอกว่ามีตำรวจยศใหญ่นายหนึ่งมีหุ้นส่วนในร้านอาหารร้านหนึ่ง
แล้วก็ไปเบ่งกินฟรีจนโอ้โหร้านเกือบเจ๊งต้องติดป้ายปิดปรับปรุง
อะไรแบบนี้นะฮะคือเรื่องนี้ทนายตั้มหรือว่านายสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ย
โพสต์ภาพบรรยากาศในร้านอาหารแห่งหนึ่งระบุเชิงตั้งคำถามที่ว่าทุกคนว่าเกินไปหรือไม่
ผับดังถูกแก๊งตำรวจเขาใช้คำแบบนี้นะ
แก๊งตำรวจอดหยากมีหุ้นแค่สามเปอร์เซ็นต์แบ่งกินฟรีเดือนละเป็นแสนจนร้านใกล้เจ๊ง
ครั้นพอเจ้าของร้านหรือผู้ถือหุ้นใหญ่ทนไม่ไหวก็เจรจาก็ให้ให้ออกจากร้าน
แต่ตำรวจดังกล่าวก็กลับไม่พอใจนะครับนะฮะกดดันให้แอดมินเพจร้านขึ้นประกาศ
แจ้งวันร้านปรับปรุงเพื่อให้ลูกค้าเข้าใจว่าปิดทำการทั้งที่ร้านก็ไม่ได้ปิด
ซึ่งกระทำการโดยไม่ได้รับการบอกหุ้นส่วนส่วนใหญ่นะฮะแล้วก็หุ้นส่วนรายอื่นด้วย
ล่าสุดทีนี้นะฮะทางร้านเองโพสต์ว่าผมไม่ไหวแล้วขายด่วน
เปิดรับซีโอมรุ่นใหม่ไฟแรงสนใจธุรกิจอาหารพร้อมลงเบอร์โทรนะครับ
ทีมข่าวก็เลยโทรศัพท์ไปตามที่เขามีการโพสต์
เพื่อตรวจสอบว่าที่มาที่ไปตามโพสต์ที่ทนายตั้มโพสต์เนี่ยจริงหรือเปล่า
ผู้รับสายระบุว่ารายละเอียดทั้งหมดให้ไปพูดคุย
ได้มีการพูดคุยกับทนายตั้ม ให้คุยกับทนายตั้มได้เลยนะฮะ
คนที่รับสายบอกกับนักข่าวนะว่าให้ไปคุยกับทนายตั้มได้เลยนะฮะ
ทั้งนี้ทนายตั้มก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวของเรานะฮะ
ทีมข่าวเย็นไทยรัฐของเราไปคุยกับทนายตั้ม
ท่านบอกว่าร้านนี้มีหุ้นทั้งหมดสิบหกหุ้นแต่ตำรวจนายนี้ถือหุ้นน้อยที่สุด
นะฮะแต่กลับพาพวกมาเลี้ยงดูปูเสือจนกระทบกับร้าน
ครั้นพอผู้ลงทุนรายอื่นขอร้องร้องขอก็กลับไม่สนใจใช้ความเป็นตำรวจกดดัน
จนทำให้ผู้ลงหุ้นหลายคนถูกกดดันอย่างไม่เป็นธรรมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาหลักฐานไปให้กับสตชด้วย
ตรวจสอบกับเรื่องนี้ฟังเสียงทนายตั้มนะครับ เขาก็ยังไปกินฟรีกินหนักกันอยู่เหมือนเดิมนะครับติดคืนนึงเนี่ยขั้นต่ำกว่าหกพัน นะหนักๆก็หมื่นกว่ามีจัดงานเลี้ยงวันเกิดหรืออะไรแบบเนี้ยคุยกับทาง
ตำรวจนี่อีกครั้งหนึ่งนะว่าเขาไม่ไหวแล้วเขาขอซื้อหุ้นหมดเลยซื้อหุ้นที่เหลืออีกครึ่งหุ้นหรือ สามเปอร์เซ็นต์ นะพอปรากฏว่าขายเสร็จทางตำรวจเนี่ยก็ให้ให้ทางลูกน้องเขานะครับเป็นคนคอยเก็บผลประโยชน์ให้เขา
ทั้งทั้งที่หุ้นส่วนใหญ่อะลงทุนกันทีหลายๆล้านเนี่ยบอกไม่รู้เรื่องเลยอยู่ๆจะมาปิดปรับปรุงได้ยังไง
เพราะว่ามีชื่อของแฟนของนายตำรวจเนี่ยนะฮะมียอดของค่าอาหารไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ถึง หมื่นหนึ่ง ประมาณนี้ทุกวันนะครับ
ต่างจากใบเสร็จของดูแลนักดนตรีที่ตกวันละสามร้อยบาทเท่านั้น
แต่ว่าล่าสุดนะฮะนายตำรวจที่ถูกพาดพิงเนี่ยชี้แจงกับสื่อสำนักหนึ่ง
ระบุแบบนี้ว่าผู้ถือหุ้นคือแฟนไม่ใช่ตัวเขาถือหุ้นอยู่ ศูนย์จุดห้า
ลงทุนไปกว่าหกถึงเจ็ดแสนบาทแฟนจะทำหน้าที่ดูแลบัญชีของร้าน
ที่ผ่านมาเนี่ยร้านก็รับผลกระทบจากโควิดเหมือนกันจึงต้องปิดร้านเพื่อปรับปรุงสร้างรายได้เพิ่ม
ยืนยันนะว่าไม่ได้ใช้บทบาททางราชการไปกดดันหรือว่าไปเบ่งกินฟรีนะครับ
ขณะเดียวกันทีมข่าวเราตรวจสอบบรรยากาศของร้านในเฟซบุ๊ค
ยังคงมีการโพสต์เคลื่อนไหวทุกวันร้านก็ไม่ได้ปิดนะครับ
ยังมีลูกค้าไปรับประทานอาหารไปชมดนตรีอยู่จำนวนมากเหมือนกัน
ตามภาพที่โพสต์ไปเช่นเดียวกันกับเพจของสถานีตำรวจ
นะฮะภูทรกระทุ่มแบนก็โพสต์ชี้แจงว่าเรื่องนี้
ระบุว่าเป็นปัญหาขัดแย้งระหว่างหุ้นส่วนธุรกิจ
และไม่มีตำรวจในสังกัดใด ไปเกี่ยวข้องกับร้านอาหารนี้
ว่าตำรวจที่ถูกพาดพิงนั้น อยู่ที่จังหวัดที่สังกัดจังหวัดอื่น
ค่ะนะฮะทีนี้ทางด้านของพลตำรวจตรีอาชญนไกรทองนะครับ
เป็นโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะบอกว่าทราบเรื่องนี้แล้ว
แต่ว่าจากการตรวจสอบพบว่ายังไม่มีผู้เสียหายรายใด

ก็จะดำเนินตามกฎหมายตามข้อที่จริงที่เกิดขึ้น

ไม่ใช่ตำรวจในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครด้วย
เนื่องจากว่าปัจจุบันรับราชการระดับของพันธุ์ตำรวจเอก
อยู่ที่จังหวัดราชบุรีตำแหน่งหัวหน้าโรงพักแห่งหนึ่ง
เดี๋ยวสุดท้ายแล้วเท็จจริงอย่างไร
ก็คงต้องมีการตรวจสอบกันต่อไปนะครับ